สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะวันนี้สบัดทั่วไทยผมจะพาไปดูอาชีพแปลกนั่นก็คืออาชีพรับซื้อตุ๊กแกเฮ้ยจะน่ากลัวไหมล่ะเนี่ย
จะเป็นอย่างไรตามไปชมพร้อมกันเลยครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอาชีพนะฮะรับซื้อตุ๊กแก
เขารับซื้อไปทำอะไรฮะตุ๊กแกเนี่ยฮะ

พี่เล็กเขาเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม

ที่เขากำลังแกะกระสอบแรกนะฮะ
ตัวเบลอเลยคุณผู้ชมพี่เลครับอันนี้ รับซื้อดีขนาดเท่าไหร่ ตัวเล็กสุด คือสิบสาม

ผมจะลองจับบ้างดีกว่าครับ เยอะยังครับ

ม
โอ้ยคุณผู้ชมโอ้

น่าทึ่งไหมล่ะครับคุณผู้ชมกับร้านล่าตุ๊กแก่คนนี้
วันเดียวจับตุ๊กแก่ได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกตัว
โอ้โหเราไปถามเทคนิคการจับตุ๊กแก่ของน้องแฮกกันครับ
ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรถึงได้เยอะขนาดนี้

เบ็ดฝรั่งเอามาดัดแปลงเป็นที่คล้องครับ
มันเข้าปากตุ๊กแกเราก็กระตุกนิดนึงมันก็จะติดเลยครับ
ล่าตุ๊กแกเนี่ยออกประมาณกี่โมงอะฮะ

สมมุติอะบ้านนี้สามตัวบ้านนี้สี่ตัวแล้วก็ไปเรื่อยๆฮะ ครับผม

อย่าง ร้อยสี่สิบ ตัวนะครับ น้องแฮกใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง สี่ห้า

ตระเวนรับซื้อตุ๊กแก่ไม่เท่าไหร่เจอฝนแล้วล่ะสิครับ
งั้นเราตามพี่เล็กกลับบ้านเพื่อเอาตุ๊กแกที่ซื้อไว้วันนี้ไปพักก่อนดีกว่าครับ
กระสอบสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนมารับซื้อใช่ไหมครับพี่เล็กครับ

เวลาที่รออะครับอยู่ในกระสอบแบบนี้ตุ๊กแกเขาไม่ต้องกิน

แล้วอย่างตุ๊กแกนี่มันมีสายพันธุ์ไหมฮะ
สายพันธุ์ครับผมแต่นี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านเราครับพันธุ์พื้นบ้านคือจับขายได้
พี่เล็กทำตรงนี้มากี่ปีแล้วฮะเนี่ยถึงจับคล่องขนาดนี้ สิบ

พี่เล็กครับแล้วอย่างหน้าตุ๊กแกครับหน้าตุ๊กแกนี่มันมีหน้าไหนบ้างฮะ
มีนาครับเมษาไปนู่นนะครับจนเขาครบโควต้าเขาครับผม
พวกมาซื้อเขาจะซื้อเป็นโควต้า ล็อตเนี่ยครับพี่เล็กครับมีประมาณประมาณกี่ตัวแล้วขายได้นี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ สี่พันสี่ ประมาณ สี่พัน ตัวครับ
สิบหุ้ยแสนหกคุณผู้ชมครับ นี่คุณ
ผู้ชมครับคุณผู้ชมเหลืออีกตัวหนึงครับโอ้ยตัวนี้กระโดดโอ้ยจับจับได้ไหมยังไม่ได้ครับโอ้ยจับได้แล้วครับโอ้โห

โยนเข้าไป
ไหมครับผมคุณผู้ชมเป็นอาชีพที่ยากมากกว่าจะจับกว่าอะไรนะฮะ
แต่ว่าอาชีพนี้นะบอกเลยว่าทำเงินได้อย่างดีงามมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรียกได้ว่าเป็นอาชีพลับทำเงินปังไม่ใช่เล่นเลยนะครับ
กับการรับซื้อตุ๊กแกแต่เรื่องราวของตุ๊กแกยังไม่หมดเพียงแค่นี้
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อครับว่าการทำฟาร์มตุ๊กแกจะเป็นยังไงอย่าพลาดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง